ทีนี้มาเตือนภัยเตือนใจพ่อแม่ผู้ปกครองกันหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะใครที่มีบ้านอยู่ริมถนนอยู่ติดกับถนนแล้วมีลูกเล็กอยู่ด้วย
วันนี้มีสองเหตุการณ์เอามาให้ดูเดี๋ยวดูเหตุการณ์แรกก่อนค่ะ
ดิฉันนะนะคนเป็นแม่เห็นข่าวนี้หวาดเสียวหวาดเสียวค่ะ
ปีนปีนทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆคุณผู้ชมนอกจากบีบแตรเตือนเด็กน้อยที่วงวงน่ะเห็นไหมคะ ครับ
คือขับรถมาทำความเร็วประมาณนี้มันเบรกไม่ทันจริงนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมเนี่ย
แล้วคือจู่กำลังขับรถมาตามทางถนนมันก็โล่งใช่ไหม
แล้วที่วงเนี่ยเห็นไหม ตัวจิ๋วเดียวชุดเหลือง
เดินมาอย่างนี้ได้ไงนะ พ่อแม่ปล่อยได้ไงฮะ ใช่ค่ะ
นี่ไงถามเหมือนกับคนที่ดูคลิปนี้เลยพยายามหันไปมองแล้ว
รอบด้านมันมีบ้านอยู่ไหมหรือยังไง
นี่ยังดีนะเนี่ยที่รถผ่านมาตรงเส้นนี้ไม่เยอะ
ไม่งั้นเด็กอาจจะหลบรถไม่ทันหรือรถอาจจะหลบเด็กไม่ทัน
จุดตรงนี้คือถนนปัตตานีนราธิวาสค่ะ
นี่ยังโชคดีรถคันที่เขาบีบแตรยาวเนี่ยเขาจอดรถแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
น้องก็เลยไม่เป็นอะไรคลิปนี้ให้ดูไปแล้วหวาดเสียวไปแล้ว
ดูต่ออีกหน่อยละกันค่ะฝากลูกไว้กับหมามันเป็นแบบนี้ค่ะ

นี่ค่ะที่ดิฉันบอกไงฝากลูกไว้กับหมา
ตัวน้อยอะแล้วมีหมาสองตัวหมาตัวดำแบบนี้ค่ะ
คือเด็กก็วิ่งเล่นกับหมาแล้วมันอยู่ติดกับถนนเลยคุณผู้ชม
กลัวเหลือเกินว่าออกไปอีกนิดเดียวเนี่ยรถจะมาชน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะนะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยไว้
พอเห็นเอ้ยไอ้หนูมาทำอะไรตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ออกไปถนนแล้วนะ
คนที่เขาเห็นเนี่ยรีบจอดรถเลยแล้วก็อุ้มเด็กน้อย
คือถ้าเกิดช้ากว่านี้อีกนิดเดียวเนี่ยอาจจะเจอกระบะขาว
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นช็อตที่กระบะขาวผ่านมา
คือกลัวว่าจะชนเด็กนะคะนี่ผู้ใหญ่มาอุ้มไว้ได้แล้ว
แล้วก็พยายามหาว่าแม่เด็กอยู่ตรงไหน
เคสนี้นี่ต้องระวังค่ะคุณผู้ชมนี่แม่วิ่งออกมาแล้ว
แล้วก็มาเอาลูกเข้าบ้านไปนะคะไม่ได้เลยนะ
เด็กเล็กแล้วบ้านอยู่ใกล้กับถนนหรือว่าบางคนเนี่ย
อาจจะอยู่ในหมู่บ้านก็จริงค่ะแล้วเปิดประตูรั้วไว้
เด็กเขาเร็วเด็กเขาไววิ่งออกไปแป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเด็ดขาดเลยนะคะ